คุณผู้ชมคะพูดถึงโควิด สิบเก้า ต้องพูดถึงนักร้องชื่อดังคุณอิ้งค์วรันธรนะคะ
วันนี้เธอได้โพสต์แจ้งเอาไว้นี่นะคะบอกว่าเธอติดโควิด สิบเก้า
เป็นนักร้องขวัญใจวัยรุ่นนะคะมีเพลงดังเยอะมาก
แต่ละเพลงเนี่ยยอดวิวแบบโอ้โหเป็นสิบล้านวิวงานพรีเซนเตอร์อีกเพียบเลย
ชี้แจงว่าระหว่างวันที่หนึ่งถึงแปดตุลาคมที่ผ่านมาอิ๊งไปร่วมงานที่ไหน
ผลออกมาเช้าวันนี้ว่าติดโควิดสิบเก้า แต่เพื่อให้ชัดเจน
คุณอิ๊งบอกว่าขอตรวจอีกรอบหนึ่งก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อความแน่ใจตอนนี้ก็กักตัวเลยนะคะกักตัวรอผลตรวจครั้งที่สอง
ก็ต้องขอเลื่อนงานงดโชว์ตัวเลื่อนงานทุกอย่างออกไปก่อน
เธอก็บอกว่าอยากขอโทษทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
รวมถึงงานที่ทำให้เกิดความวุ่นวายที่ต้องเลื่อนนะคะ
แฟนก็ที่รอชมเธอก็ขอโทษด้วยก็ขอโทษจริง
นี่ค่ะแต่เดี๋ยวรอผลตรวจรอบสองของเธอก่อน

แต่ก็ต้องรออีกครั้งหนึ่งนะฮะในการตรวจซ้ำ

ในไทยในวันนี้เนี่ยดูตัวเลขกันหน่อยนะครับ
ติดเชื้อเพิ่มสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

แต่ท่านดูตรงกรอบสีเขียวสีเหลืองหน่อย
นี่เป็นการตรวจแบบชุดตรวจเร่งด่วน
แต่มันก็ทำให้เห็นว่า ถ้ารวมกันเนี่ยโอ้โหมาสองหมื่นกว่า
เราต้องไม่ประมาทกาดอย่าตกต่อนะฮะแม้ตอนนี้จะมีมาตรการผ่อนคลายหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย

นะติดอย่างเป็นทางการนี่ก็คือหมื่นนะครับ
รักษาหายวันนี้ เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับท่านผู้ชมครับ
เสียชีวิตแปดสิบสี่ศพนะฮะ
สะสมรวม หมื่นเจ็ดพัน แล้วนะครับ
ยอดรวมฉีดไปได้ห้าสิบเก้าล้านโดสแล้วนะฮะ นี่ฮะ ค่ะ
คนไทย เจ็ดสิบเจ็ด ล้านคนเนี่ยฉีดไป ห้าสิบเก้า ล้านโดสแล้ว
แต่ว่าต้องดูเข็มหนึ่งเข็มสองด้วยนะครับ
เข็มหนึ่งเนี่ยวันนี้ เราสะสมสามสิบสี่ล้านโดส
เข็มสอง ยี่สิบสามล้านโดสนะฮะ
ฉีดไปหนึ่งล้านเจ็ดแสนโดสนะครับ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้พูดถึงอย่างละเอียดเหมือนช่วงแรกที่มันระบาดกันแบบหนัก
แต่พอดูตัวเลขแล้วเนี่ยโอ้โหยังต้องพูดถึงกันแบบจริงจังกันต่อเนื่องนะคะ ใช่ครับ